คุณผู้ชมครับช่วงกลางเดือนนี้เราต้องจับตาดูการ
ประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ว่าจะมีการสอดแทรกโครงการบางโครงการเข้าไปหรือไม่
กับเรื่องของการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่ทอดยาวนะครับ
ตั้งแต่กรุงเทพฝั่งตะวันออกไปถึงกรุงเทพฝั่งตะวันตก
และมีมูลค่าเป็นหมื่นหมื่นล้าน
คุณชูวิทย์อยากให้ตรวจสอบว่าโครงการนี้มีการทุจริตหรือไม่
เงินเป็นหมื่นล้านมีการเลี้ยวไปเข้ากระเป๋าใครหรือเปล่า
แล้วจะมีการสอดแทรกโครงการนี้เข้าไปสู่การประชุมคอรมอนัดสุดท้ายหรือไม่
แล้วถ้ารัฐบาลเสียประโยชน์ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ ศึกชิงสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มยืดเยื้อมานานเกือบสามปีปมพิพาทเกิดขึ้นระหว่างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.

ทำให้การประมูลรอบแรกต้องล้มลง
นำไปสู่การเปิดประมูลใหม่รอบที่สอง
การประมูลรอบสองนี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่ชอบมาพากล
การออกมาแฉของนายชูวิทย์กระมวลวิสิต
โครงการนี้มีการทุจริตและมีเงินกว่า สามหมื่น ล้าน
ลอยไปเข้ากระเป๋าของใครบางคน
จุดชนวนให้สังคมจับตามองโครงการนี้มากขึ้น

ล้านเข้ากระเป๋าใคร

เปิดประมูลรอบสองกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่
ต้องเคยเป็นคู่สัญญากับรัฐบาลไทยทั้งนั้น
จึงเหลืออยู่บริษัทเดียว
มันล็อกสเปคกันแบบทุเลศทุลัง
อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่มีกลิ่นทุจริตโชยมา
พักก้าวไกลมักจะรับลูกมาเล่นต่อเสมอ

เพราะเห็นว่าเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล
เนื่องจากเส้นทางรถไฟสายนี้พาดยาว
ตั้งแต่กรุงเทพฝั่งตะวันออกไปถึงฝั่งตะวันตก
ที่มีผลประโยชน์ส่วนต่างอย่างน้อยกว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
สุประเชษประวีนวงวุฒิสสบัญชีบรายชื่อพักก้าวไกลบอกว่า
โครงการนี้คือตัวอย่างของการใช้กระบวนการทางกฎหมาย
ที่ทำให้การทุจริตกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมาย
ถ้ารัฐบาลมั่นใจว่าโครงการนี้ขาวสะอาดจริง
ก็ควรเปิดเผยตัวเลขผลประโยชน์
ระหว่างสองบริษัทที่ชนะการประมูลทั้งสองครั้ง
ว่าใครให้รัฐมากกว่ากัน
เพราะนี่คือการรักษาผลประโยชน์ให้รัฐและประชาชน
ประเด็นสำคัญก็คือให้จับตาดูการประชุมคอรมอลในนัดสุดท้าย
หากรัฐบาลลุงตู่วางแพลนจะยุบสภาภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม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
มหาศาลในอนาคต รัฐบาลที่ดีจึงไม่ควรใช้ช่วงเวลานี้เปิดเทศกาลเทกระจาดแต่หากไม่สนและนำเรื่องนี้เข้าอนุมัติในครม.ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาครัฐ
ลุงตู่ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจะทำไม่รู้ไม่ชี้ก็คงไม่ได้เช่นกันข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน